คุณผู้ชมค่ะหลายจังหวัดยังต้องเผชิญกับสภาวะน้ำท่วมอยู่

สำหรับร้านอาหารก็ได้รับผลกระทบเพิ่งจะเปิดได้ไม่นานบางที
ต้องปิดอีกแล้วน้ำท่วมอีกแล้วแต่ร้านร้านนี้เขาสู้ไม่ถอย
เขาขอเปิดขายหมูกระทะโต้คลื่นกันไปเลย
บรรยากาศการกินหมูกระทะโต้คลื่นเป็นยังไง
ติดตามกันเลยกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณดูนะนั่งทานหมูกระทะกันกลางน้ำแบบนี้
แล้วพอคลื่นมาทำไงทุกคนจับไว้ดีนะคะ
คือเขาบอกว่าไปทีไรตรงนี้เขาได้กำลังใจ
ได้กำลังใจเพราะว่าไปทีไรก็ได้ยินแต่สู้สู้โอ้โหคลื่นมันซัดมาดังสู้สู้สู้
แต่ว่าเป็นคลื่นอะไรยังไงคุณ

คือทางร้านนะคะเขาระบุข้อความเอาไว้ในเฟซบุ๊คของเขา
เป็นประกาศแจ้งเตือนเอาไว้นะคะว่า
ข้อหนึ่งน้ำเนี่ยท่วมสูงประมาณหน้าแข้งตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ
แนะนำว่าใครที่จะมาทานให้เตรียมชุดมาให้พร้อม
คือชุดต้องกันน้ำหรือพร้อมเปียก
สอง ทางร้านมีน้ำสะอาดเอาไว้ให้บริการ

ล้างเท้าล้างมือล้างอะไรก็ว่ากันไป
ข้อสาม กรุณาสอบถามปริมาณน้ำก่อนใช้บริการ
เพราะดิฉันไปส่องในเฟซบุ๊คเข้ามา

คือเขาเพิ่งเปิดเมื่อวันที่เจ็ดเองนะคะคุณนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งข้อข้อสี่
การให้บริการเนี่ยค่ะไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาจะเน้นความปลอดภัยของลูกค้า
ถ้าเกิดน้ำสูงไปเขาปิดอย่างที่เขาบอกเขาจะประกาศเลยนะคะ
ห้าทางร้านอัดปิดให้บริการโดยไม่แจ้งลูกค้า
เนื่องจากปริมาณน้ำสูงจนไม่สามารถเปิดให้บริการได้เห็นไหมสรุป
สรุปมันยังไงกันแน่อยู่ที่ไหนนะสรุป

ไม่ใช่แล้วมั้งผมว่าบางประกง เอาก็น้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอนงก็คงละเรือละลอง ทำไมอะ
ไม่ต้องไปกินหรอกคุณ อยู่ที่นนทบุรี
แต่ข้อหกสำหรับใครที่จะไปทานที่จอดรถของเขามีให้ที่จอดรถไม่โดนน้ำท่วมปลอดภัย
แต่อาจจะไม่สะดวกเพราะพื้นที่เขามีจำกัดนะคะแล้วก็ลงท้ายเอาไว้ว่าขอบคุณทุกกำลังใจและกระแสในการเข้ามาใช้บริการนะคะ
ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจ อยากจะไปดูซินั่งกินหมูกระทะท่ามกลางบรรยากาศโต้คลื่นแบบนี้
ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจบ้านท่าน้ำนนเจ้าพระยาแอนทีคคาเฟ่หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้
โทรไปสอบถามหรือเข้าไปดูในเพจก่อนได้ว่าเขาเปิด
คือเป็นการทานหมูกระทะข้างริมแม่น้ำเจ้าพญา ถูกต้องแล้วบรรยากาศอะดีมากเพียงแต่ว่าตอนนี้แม่น้ำเจ้าพญาก็ขึ้นสูง
คือไอ้ตอนภาพโปรโมทอะมันน้ำมันไม่ท่วม แต่ตอนนี้น้ำมันท่วมอย่างนี้แล้วเนี่ย ใช่
ถ้าไปได้คุณเตรียมตัวให้ดีเอาง่ายนะเตรียมชุดไปเปลี่ยนจะดีมากเลย
ใช่นี่คือเขาบอกว่าเขาปิดร้านไป หลายวันเหมือนกันนะแล้วกลับมาเปิดให้บริการอีกทีวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะ
แล้วดิฉันแอบเห็นรูปใครมาทานรู้ไหม พี่มอสปฏิภาณ ใช่เดินทางมาทานที่ร้าน ใครครับ เฮ้ย
เออเข้าไปดูในเฟซบุ๊คเขาเลยใครสนใจ มาช้ายังดีกว่าไม่มา เอาคุณผู้ชมเรื่องของความเชื่อ